เมื่อกี้ที่มุกดาหารเดี๋ยวไปสุรินทร์กันบ้าง
เพราะเขามีงานมันก็ถือว่าเป็นสีสันแล้วค่ะนะคะ
เป็นงานแห่บุญเอ่อบุญบ้างไฟขอฝน
โอ้โหจัดกันเป็นประเพณีสวยงามเลยนะคะ
เพราะว่าเขาไม่ได้จัดมาสองปีแล้ว
ติดโควิดนะเรื่องของโควิดแล้วค่ะ
ที่บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าวัดสว่างบ้านหนองบัวบานที่ตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เขามีพิธีบวงสรวงนะคะ แล้วก็มีการรำบวงสรวงอย่างที่เห็นแบบนี้นี่แหละสวยงามเลยของชาวตำบลหนองบัวหาร สิบห้า หมู่บ้านมารวมตัวกันค่ะ
ในประเพณีบุญบั้งไฟเพื่อเป็นพุทธบูชาพ่อพญาแถนให้ท่านประธานฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลนะคะ
แล้วก็ให้ชาวไร่ชาวนาได้ทำการเพาะปลูกมีผลผลิตที่เจริญงอกงามค่ะ
ในขบวนแห่ของแต่ละหมู่บ้านนะคะเขาจัดแต่งรถพืชผักผลไม้ประกวดความสวยงามกัน
ก็มีการงัดลีลาเด็ดมาประชันความสามารถ โดยเฉพาะขบวนแหมไปดูหน่อยดีกว่า
ขบวนล้อบุคคลที่ตกเป็นข่าวดังแต่ละคนแม่อย่างการแต่งกายชุดล้อเลียนพระบิดาก็มาจ้ะ
สวมกางเกงขายาวสีขาวผมขาวนี่นี่นี่ ถือไม้เท้าออกมายืนไร่รำอยู่แบบนี้
ตามทำนองเพลงเลยสร้างสีสันเขาบอกงานเนี่ยโอ้โหสนุกสนานเลย
คือ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะก็เป็นประเพณีของชาวอำเภอรัตนบุรี
อย่างที่บอกสถานการณ์จากโควิดปีนี้มันดีขึ้น
เขาก็เลยจัดแล้วค่ะหลังจากไม่ได้จัดมาสองปี
แล้วก็ทางจังหวัดสุรินทร์เองก็อนุญาตให้มีการจัดนั่นเองนะคะ
แต่ก็ต้องระวังเรื่องของการจุดน้ำมันอันตรายเหมือนกันนะคะ อ่าดูเรื่องโรค